ดาบตำรวจจะข้ามถนนไปปัสสาวะไปยิงกระต่ายตรงป่าย่าข้างทาง
ปรากฏว่าถูกกระบะชนกระเด็นนะฮะ
แล้วรถเก๋งก็มาเหยียบซ้ำอีกนะครับ
ภรรยาของดาบตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นศพของสามีก็โศกเศร้าเสียใจครับ ค่ะ

ใครเป็นคนขับรถ ไม่รู้ มาด้วยกัน อันนี้น้องสาว น้องเขยที่เสียชีวิตน่ะ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะภรรยาของดาบตำรวจเชษฐาบัวจาน
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสพนสูง
อำเภอเมืองอุดรธานีนะฮะซุดลงไปกองกับพื้นเลยนะครับ

หลังจากเธอได้เห็นศพของสามีที่ถูกรถยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองบัวหลังเก่า

พบศพของดาบตำรวจเชษฐาครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ซึ่งด้านหน้ารถมีรอยเฉียวชนพังเสียหาย
แล้วก็มีรอยลากศพยาวประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ด้านหน้ารถฝั่งขวามีรอยเฉียวชน
จนพังเสียหายจากการชนะสูตรศพ
พบว่ากระโหลกศีรษะแตกนะครับ
ตอนนั้นเขาขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นผู้ตายเดินข้ามถนนและข้ามแบบตัดหน้ากระชั้นชิด
พยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่นะครับ
ทำให้รถกระบะคันนี้ชนร่างของดาบตำรวจเชษฐาจนกระเด็น
และเป็นจังหวะเดียวกับที่มีรถยนต์ก็คือ
วิ่งสวนทางมาแล้วก็มาชนแล้วก็เหยียบซ้ำ

กระชั้นชิดเลยใช่ไหมพี่ ครับ

กลับจากหน้างานจะไปบ้านอยู่สามเท้าครับ
พี่อยากจะฝากบอกอะไรไปถึงญาติคนตายบ้าง

ที่มาชนซ้ำเหยียบแล้วก็ลากร่าง

นางสาวจิราพรเธอบอกว่าขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ

เบรกไม่ทันเหมือนกันชนเข้าอย่างแรงแล้วก็ลากไปนะฮะ
พอตั้งสติได้รีบจอดข้างทางลงมาดู
โอ้โหไปเหยียบร่างแล้วก็ลากร่างเขาแล้วนะครับ
ด้านของญาติผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ขับรถกระบะจะมาขนตู้เย็นและสิ่งของที่บริษัท
หลังจากจอดรถเธอและภรรยาผู้ตาย

ส่วนผู้ตายเองส่วนดาบตำรวจเชษฐา
ก็ปวดปัสสาวะข้ามถนนไป
ไม่นานได้ยินเสียงรถชนดังโครม
จึงออกมาดูปรากฏว่าดาบตำรวจเชษฐาถูกชน

ค่ะ น้องเขยพาพาพี่พี่เมียฉันเป็นพี่เมียของมัน

มาเอาตู้เย็นมาเอาของ อ๋อ

ให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ